นี่บรรยากาศในวัดเป็นแบบนี้

เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย

ไม่ใช่ น้องไม่ต้องไม่ต้องไปแซดเซิร์ชอะไรแล้ว
นี่คือวัดทรงเสวยไม่ใช่วัดทรงแบท

นี่ไอ้ส้มฉุนนี่แหละ

เอกลักษณ์และสัญลักษณ์ของทางวัด
เขาบอกว่าวัดทรงเสวยแทบแตกเลยนะ

ไปกันที่นี่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏไปขอโชคขอลาบ
สาธุนี่กระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุน
ขอให้ถูกขอให้เป็นไปตามนั้น
ขอให้สมหวังดังใจปรารถนา

ไม่มีทั้งนั้นไม่แซดไม่แบดหรอกทีนี้
ทรงนี้ดีหมดว่าอย่างนั้น
ก็ว่ากันไปมันอยู่ในช่วงของการใกล้ประกาศรางวัลนะเนาะ
แต่เราก็ไปเจอกับผู้ที่ดวงดีไง
เข้ามาคอนฟุ้งคอนเฟิร์มว่าเขาเคยได้รับโชคจากไอ้ส้มฉุน
ก็คือเหมือนกับว่าได้โชคจากไอ้ส้มฉุนมาแล้ว

โอ้โหพี่สุดยอดแม่นเป๊ะมากเลยนะ
แต่หลายคนก็บอกว่าเออจริงก็ไม่ได้มาขอโชคลาภอย่างเดียวหรอก
ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานก็มีเหมือนกัน
หลายคนก็ไปขอในหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างกันออกไป
และผมจะย้ำตรงนี้นะว่าขอแล้วได้อย่างมี

ก็เยอะก็มีเหมือนกัน
มันอยู่ที่ใจเราอยู่ที่ความเชื่อของเรา
เพราะฉะนั้นถ้าขอในเรื่องหน้าที่การงานก็ขอให้ตั้งใจทำมาหากินกันด้วยนะครับ